ไหนๆติดตามกันมาแล้วก็ต้องตามต่อให้สุดทางค่ะ คู่รักเดินเท้าพิสูจน์รักแท้จากนครนายกไปที่สตูล หนึ่งพันสองร้อย กิโลนะคะลุงแมวกับป้ายุก็ไปเจอกันตามสัญญาวันแห่งความรัก สิบสี่ กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์วันนี้ใส่ชุดเจ้าบ่าวเจ้าสาวกันแล้วนะคะ เข้าพิธีแต่งงานค่ะ เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศกันหน่อยค่ะบครับ ครับ รรยากาศที่บ้านสวนดินทอง

พร้อมด้วยชุดแต่งงานของศาสนาอิสลามและพิธีลงนามสัญญารักท่ามกลางความสุขความชื่นมื่นแล้วมีสักขีพยานผู้ร่วมกิจกรรมเยอะนะคะไปดูความหวานและสัญญารักของคู่รักคู่นี้กันหน่อยค่ะ เกียรตินะครับ ของ ลูกผู้ชายตัวเล็กๆของผมนะครับ สัญญาว่าจะดูแล คุณยุ ไป
จนสิ้นลม ก็อยากจะบอกว่า จะรักเธอตลอดไป และไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ฉันจะอยู่เคียงข้าง เคียงข้างเธอตลอดไป นี่นะคะ ก็ทั้งคู่ผ่านบทพิสูจน์รักแท้กันมาแล้วล่ะเนาะ อืม ครับ
ลุงแมวเดินมาเนี่ยค่ะ พันสองร้อยกิโลอะน้องคิง

ใช่ค่ะก็ท่ามกลางเสียงลุ้นเสียงเชียร์
ท่ามกลางการติดตามของนักข่าวเนอะก็ตาม กันมาเรื่อยก็เลยแหม ใช่ครับ
วันนี้สวยหล่อแต่งตัวเจ้าบ่าวเจ้าสาวเข้าพิธีมงคลสมรส
เราก็ต้องให้คุณผู้ชมได้ดูภาพแหละค่ะเราพลาดไม่ได้จริงนะคะ
คือทุกคนก็อวยพรนะคะขอให้ทั้งคู่รักกันตลอดไปนะคะ
นิยามความรักของลุงแมวค่ะ
แมวบอกว่ามาแบบทั้งตัวและหัวใจ
อยากจะให้ประสบการณ์นี้เป็นที่เตือนสติหลายคน
ที่ใช้ความรุนแรงกับครอบครัวและคนรัก
และคนที่กำลังนอกใจภรรยาหรือสามี
หรือการทำร้ายจิตใจใครก็ตาม
ขอให้คิดถึงวันแบบเนี้ย เนี่ย อืม
มันจะเป็นเครื่องเตือนสติตลอดไป
ว่าคนเราเนี่ยนะให้รักกันที่ใจ
อยากจะให้ตรงนี้มากกว่าค่ะ ครับ

ชื่นมื้นค่ะแสดงความยินดีด้วยนะคะ

ตรงนี้พี่มิ้วอาจจะได้รับรังสีร้อนๆหน่อยนะฮะ ค่ะ